และบอลกฤษณะล่วงหน้า สาม เดือน

แต่ในห่วงเวลาจากพศนี้ไปสามปีเนี่ย
มันเป็นเวลาของการสิ้นสุด

ไม่ใช่แค่ดาวประจำตัวเป็นมรณะนะ
ดาวเจ้าเรือนการเงินก็เป็นมรณะ
ต้องบอกเลยว่าดวงชะตานี้ลำบาก